คือเขาบอกว่าคุณต่อธนภพหน้าเหมือนดาราเกาหลี

คือวันก่อนเนี่ยเขาไปงานเปิดตัวโปรเจกต์ใหม่ของเน็ตฟลิกนะคะ

หนุ่มต่อเปิดใจเรื่องความรักหลายคนสงสัย

ยังไม่เลิกครับรักคือแบบว่านิ่ง
ส่วนปีใหม่ค่ะมีแพลนไปสวีทกันที่ไหนหรือเปล่า
เขาบอกว่าอยู่กับคุณแม่เพราะว่าใกล้วันเกิดคุณแม่พอดีค่ะ
แต่ที่ทำเอานุ่มต่อเนี่ยเขินหนักมากค่ะ
คังชันฮีค่ะผู้รับบทเป็นองค์ชาย

เสื้อขาวนี่คือเนี่ยฝั่งนี้คือดาราเกาหลีนะ ฝั่งฝั่งซ้ายดาราเกาหลี

แล้วมันเหมือนจริงเหมือนถึงกระทั่งแบบแท็กผิดไปหาพี่ชายอะ

งงว่าตกลงใครกันแน่เป็นต่อนะคุณผู้ชม

คือพักตั้งแต่แบบว่าคนนี้ยังไม่เล่นเรื่องนี้เลย

ขอบคุณทุกคนที่ทักมาเพราะมันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่

ก็ปกติดีครับแบบทุกอย่างก็

คนนี้ก็ฮอตมากดิฉันเจอทุกงานอีเวนต์เลย

นางก็ยอมรับตรงพี่ผมก็ต้องอัพอะ

และที่สำคัญเขาจะซิงอซองร้องเพลง
เป็นของตัวเองแล้วนะจ๊ะ เขาก็มีความสามารถอะ
คนที่แต่งเพลงดังมากมายเนี่ยแหละค่ะ

เอาจริงมันไม่ได้อัพค่าตัวแบบน่าเกลียดนะมันคือ

ทุกอย่างเหมือนเดิมแล้วก็อัพค่าตัวอย่างเดียวอะไรอย่างนี้

จริง ใช่ซิงเกิลเดี่ยว นะคะก็เป็นเพลงที่พี่แจ๊กกะลีน
จะไปลองเต้นกับน้องไบร์ทด้วย อ๋อเนี่ยเห็นเป็นไบร์ทนอเมื่อไหร่แล้วก็ตัวเล็กตัวน้อยที่ทุกทีเลย พูดถึงเต้นมีเต้นให้เต้นไหมคะ